ค่ะวันนี้พอบอกความคืบหน้าอะไรของประกันสังคมที่ประชุมวันนี้ได้บ้างคะ
สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเอ่อเรื่องหลักๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ มาตรา เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่ง นะครับในเรื่องของเหตุสุดวิสัย

ตกลงว่าตกลงว่าถือว่าโควิดเป็นเหตุสุดวิสัยไหมคะ

ทีนี้พอโควิดเป็นเหตุสุดวิสัยปุ๊บมีผลต่อผู้ประกันตนในประกันสังคมยังไงบ้างคะ
สำหรับ ลูกจ้างนะครับที่โดนผลกระทบจากเหตุโรคโรคระบาดวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทางประกันสังคมเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปช่วยนะครับจ่ายเงินสมทบให้ได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เขาว่างงาน ค่ะ
ประเด็นปัญหาก็คือว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเอ่อถ้ากิจการที่รัฐสั่งปิด
ประกันสังคมก็เข้าไปช่วยเหลือดูแลได้เลย
แต่ผู้ประกอบการธุรกิจที่รัฐไม่ได้สั่งปิด
ถ้าเขาปิดเองเนี่ยประกันสังคมเข้าไปดูแลเขาไม่ได้ ค่ะ
ทีนี้ผู้ประกอบการในด้านโรงแรมท่องเที่ยวธุรกิจบริการเนี่ย
รัฐไม่ได้สั่งปิดก็จริงนะครับแต่ว่าก็เหมือนให้ปิด

ไม่ได้ให้เขาปิดก็เหมือนให้เขาปิด
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับประกันสังคมก็จะเข้าไปช่วยเขาได้
จ่ายเงินทดแทนให้เขาให้กับลูกจ้าง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
เท่ากับว่านายจ้างนะครับก็ไม่ต้องจ่าย
ค่ะ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำทำว่าช่วยลูกจ้างก็จริงแต่
ผลเนี่ยก็มาได้กับนายจ้างด้วย
สมมุติว่าตอนนี้เราไม่แบ่งแล้วว่า
เป็นสถานประกอบการที่รัฐสั่งปิดหรือไม่

ทีนี้สมมุติว่าถ้าเป็นพนักงานนะคะ
ที่ที่บริษัทห้างร้านโดนสั่งปิดชั่วคราวอันนี้เนี่ยเขาจะได้เงินเท่าไหร่
จากเงินเดือนเขาเพดานหมื่นห้า อ่าทีนี้
พูดง่ายๆว่าประกันสังคมจะจ่ายเขาเนี่ยนะครับ
ตามเงินเดือน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ไม่เกิน
ค่ะกี่เดือนคะ

เราอย่าเพิ่งคุยกันว่ากี่เดือน
เราได้พูดคุยกันนะครับในผู้บริหารกระทรวงแรงงานเนี่ย
ว่าถ้าเรื่องยังยืดเยื้อนะครับไม่จบเนี่ย

ในกรณีของที่ไม่ใช่ว่าสถานประกอบการปิดนะคะ
แต่ว่าเช่นพนักงานโดนลดเงินเดือน
โดนลดวันทำงาน
คืออย่างนี้เขาจะได้เหมือนกับหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นี้ป่ะคะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นเป็นกรณี

ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะไปเข้ากับ
ในเรื่องของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน

เราจะใช้ระบบแรงงานสัมพันธ์ก่อน
คือให้นายจ้างกับลูกจ้างคุยกันก่อน